คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้ค่ะโอ้โหมันก็ไม่น่าเชื่อนะคะ
มีพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างแถวแถวแยกอโศก
ครับ เขาบอกว่าเห็นผู้ชายคนนึงเป็นคนเร่ร่อนเดินไปเดินมา
แต่เขาสังเกตว่าผู้ชายคนนี้ดูดีหน้าตาดีมันแปลกมาก
มันเดินไปเดินมาเหมือนกับคนเร่ร่อนตอนแรกเขาแอบคิดในใจเล่นว่า
เฮ้ยตำรวจปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย เขาก็เลยพยายามจะถ่ายคลิป
ครับ แล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลปรากฏว่าผู้ชายคนนี้
คือคนที่หายตัวไปจากบ้านเป็นปีพ่อตามหาอยู่เป็นปีอะ
แล้วเจอเพราะพี่คนนี้ถ่ายคลิปเอาไว้คิดดูสิไปดูกันหน่อยค่ะ ตอนนี้นะครับผมมาเจอเขาแล้วนะครับ เขาคุยไม่รู้เรื่องเลยพี่ แต่ว่าก็พอคุยได้อยู่ อ่าแล้วมาจากไหนเนี่ย พี่พาไปหาหมอไหม พี่วิ่งเป็นอยู่แถวนี้ครับเนี่ย ครับทางนี้เข้าไปไม่ได้นะ เออพี่วิ่งตรงนี้ เข้าไม่ได้
แล้วพี่โอ้โห วันนี้เจอเขาแล้วนะครับ
แต่ว่าเขาคุยไม่รู้เรื่องอะพี่คุยรู้เรื่องเป็นบางคำอะพี่
ก็อยากให้ถ้าเกิดญาติพี่น้องนะครับที่เห็นเขา
ถ้าเกิดอยาก นำตัวไปรักษานะครับ
มาตามได้ที่แยกอโศกมนตรีนะครับ เขาก็จะเดินอยู่แถวนี้
โอ้โหแล้วญาติเขาเห็นจริง
ครับ นี่ค่ะบอกเนี่ยหายตัวไปเป็นปี
ต้องขอบคุณพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณแยกอโศกท่านนี้นะคะ
คุณชัยยุทธกาสอนหรือคุณอ๊อฟอายุสามสิบสี่ค่ะ คุณอ๊อฟเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่าชายเร่ร่อนคนนี้เดินอยู่แถวเนี้ย
หน้าตาดีพูดจาดีกิริยาดีตอนแรกแอบนึกขำว่าตำรวจปลอมตัวมาหรือเปล่าเนี่ย
เผื่อญาติของผู้ชายคนนี้จะมาเห็นและสุดท้ายมีคนติดต่อเข้ามาจริง
บอกว่าชายเร่ร่อนคนนี้ชื่อปังปอนเป็นเพื่อนเขาเองครับ

พ่อของเขาตามหาหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
วันนี้เราเลยส่งคุณพัชรวรินทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับพี่อ๊อฟนะคะพี่วินใจดี
ที่ตามหาญาติของชายเร่ร่อนคนนี้จนเจอค่ะ
เขาก็บอกว่าตอนแรกคิดว่าเป็นสายสืบปลอมตัวมา
สุดท้ายก็ตามสังเกตเอ๊ะไม่เคยขออาหารใครเลยอะ
ก็เลยมีคนสงสัยเอาของกินไปให้
จนสุดท้ายเพื่อนของน้องเขาติดต่อมาส่งรูปมายืนยัน
ก็เลยได้โทรคุยกันแล้วก็ได้คุยกับพ่อของน้องเขาด้วยค่ะ

ครับตอนแรกนะพี่เพราะว่าผมเขายังไม่ยาวตอนแรกอะ
ผมเขาสั้นนะ สะอาด ใส่เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อย
ตอนนั้นแรกอะพี่ใช่ครับพอหลังมาน้องก็คือไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า
เห็นไหมคะว่าเขากินนอนที่ไหน
ส่วนมากเลยพี่จะอยู่แถวนี้ครับเขาจะเดินอยู่แถวนี้ เดินแยกอโศกครับ
แล้วก็ซอยสามซอยเจ็ดซอยสิบเอ็ด
ส่วนมากนะครับจะเป็นพี่ออฟฟิศมากกว่า

เขาจะไม่ขอนะพี่คือส่วนมากจะซื้อ
แล้วก็วางไว้ก็บอกเขาเขาจะไม่รับแบบมือต่อมือ
ใช่ครับผมใช่ใช่พี่
พ่อเขาบอกว่าใช่พี่วินที่ที่ลงติ๊กต๊อกไหม
พอดีเพื่อนเพื่อนน้องปอนโทรมาหาพ่อว่าเจอน้องปอนแล้วอย่างเงี้ยฮะ
ผมก็บอกว่าน่าจะใช่นะพ่อเพราะว่าเพื่อนของน้องปอนส่งรูป
ตอนที่น้องปอนยังปกติอยู่มาให้ดูก็เหมือนกันครับก็ใช่
เขาบอกว่าแล้วขับวินอยู่แถวไหนผมก็ว่าอยู่แยกอโศก
งั้นคุณพ่อถ้าเกิดมา คุณพ่อบอกว่าเดี๋ยวจะเดินทางเย็นนี้เลย
ผมก็บอกว่าถ้าเกิดมาก็มาแยกอโศกเดี๋ยวผมจะพาตามหา
โอ้โหนี่ค่ะคุณชัยยุทธ์หรือคุณอ๊อฟนะคะ
ก็เลยเอาภาพวันที่คุณพ่อมารับลูกชายกลับไปให้ทีมข่าวของเราดูด้วยนะคะ
แล้วก็บอกว่าเป็นภาพที่เขาก็ตื้นตันใจมากเนี่ยพ่อมารับ
คุณอ๊อฟบอกโอ้โหตื้นตันใจไปด้วยอะพ่อเดินเข้าไปหาลูกชาย
ลูกชายก็จำได้นะพี่อุ๋ยจำได้ว่านี่คือคุณพ่อแล้วเขาก็กอดกัน
คุณพ่อก็พาลูกชายขึ้นรถไปรักษาเดี๋ยวดูคลิปนี้กันนะคะ
โชคดีจริง จริงแล้วทีมข่าว ของเราได้ คุยกับคุณพ่อนะคะ ขอให้หายไวนะครับ
คุณพ่อบอกว่าตอนนี้ก็พาลูกชายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีธัญญา
อาการดีขึ้นตามลำดับอาทิตย์หน้าน่าจะกลับบ้านได้แล้ว
แล้วก็จะพามารักษาตัวต่อที่บ้าน
คุณพ่อบอกว่าจะดูแลอย่างใกล้ชิดเลยเพราะนี่คือลูกชายคนเดียว

ลูกชายคนเดียวเลยค่ะที่ผ่านมาพ่อคิดถึงมากเป็นห่วงทุกคืน
ขอบคุณคุณอ๊อฟนะคะที่นำคลิปของลูกชายโพสต์ลงสังคมออนไลน์
จนทำให้คุณพ่อได้เจอลูกชายในวันนี้ค่ะ
หายไปเป็นปีค่ะไม่น่าเชื่อนะคะโอ้โหขอบคุณคุณอ๊อฟจริงๆเลยอะ
นี่แหละฮะ คือสังคมออนไลน์ถ้าใช้ในทางที่ถูก
ให้เกิดประโยชน์เนี่ยมันก็มีประโยชน์ จริง จริงมีประโยชน์มากค่ะ
นี่ชีวิตของคนคนหนึ่งเลยนะครับ ค่ะ